ส่วนอันนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านเอ้าทำไมอีกล่ะ
เพื่อนบ้านทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับพวกกินเหล้าแล้วก็เสียงดัง
แต่ทีนี้ฝั่งบ้านที่เขาได้รับผลกระทบเขาบอกว่าเพื่อนบ้านนะ
ถือมีดมามาฟันหัวสามีเธอตอนจะไปส่งลูกไปโรงเรียน
คือมาดักฟันเลยนะสมมุติมีปัญหากันเมื่อคืน
เมื่อคืนไม่ได้เคลียร์ตอนเช้าเพื่อนบ้านดักฟันเลย
จะใช้ชีวิตอยู่ยังไงแถมขู่ด้วยนะว่าจะฆ่ายกครัวเลยค่ะ
เห็นที่วงแดงนั้นใช่ไหมคะคุณผู้ชมอันนั้นแหละคือมีด
ด้ามยาวเลยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วฝั่งผู้ที่ร้องเรียน
ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้เพราะว่าอะไรสามีเธอโดนผู้ชายคนนั้นอะ
ที่ไม่ได้ใส่เสื้อค่ะเป็นเพื่อนบ้านนะ
ผู้ชายคนนั้นชื่อนายไพรวันเอามิดดาบยาวสักเมตรหนึ่ง
ฟันหัว สามีเธอจนกระโหลก แตก กระแจ้งแท้ พยายามฆ่าเลย ค่ะ
ตอนเกิดเหตุตอนฟันเนี่ยถ่ายไว้ไม่ได้นะฮะ
มาถ่ายไว้ได้หลังจากฟันแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะคือเห็นมีดถือคามืออยู่แบบนี้ใช่ไหม
อันนี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมา
ตอนนี้ไปแจ้งความที่สพน้ำพองเอาไว้แล้ว
แต่โอ้โหทำไมมือมีดยังใช้ชีวิตอยู่แบบปกติสุขเลยอะค่ะ
และอันนี้ผู้เสียหายสะท้อนไปถึงการทำหน้าที่ของตำรวจด้วยนะฮะ
ใช่แล้วก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ

คุณอาภาพรสุจริตเนี่ย
เธอเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันย้อนไป
เมื่อวันมาคะคุณผู้ชม หก มีนาที่ผ่านมานะ
เพื่อนบ้านคนที่เป็นมือมีดคนนี้

ปรากฏว่าเขาตั้งวงดื่มเหล้าห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน

แล้วไม่เลิกดื่มอย่างเดียวไม่พอเสียงดังด้วยค่ะ

ก็คือนายวิศนุกลางอินเดชอายุสามสิบสี่ปี
สามีเธอบอกว่าอยากนอนอยากพักผ่อน
เมื่อไหร่จะเลิกกินเหล้าประมาณนี้นะคะ

ห้องนอนอยู่ข้างกับฝั่งบ้านนู้น

โอ้โหแล้วพวกนั้นเขากินข้าวกันสังสรรค์กัน

ก็เหมือนกับมานั่งกินเหล้ากันอยู่
ข้างเตียงข้างหูแบบนั้นเลยค่ะ

จากวันที่หกมีนานะผ่านไปสามวัน
มีนาสามีจะไปส่งลูก

จังหวะนั้นสามีหันมามาคุยกับคุณอภพรอยู่นะ
แล้วเพื่อนบ้านคนนี้จู่ถือมีดดาบยาวมา

ก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายรูปไว้
แล้วตอนนั้นน่ะนะฝั่งตัวมือมีดนายไพรวัน

แต่ว่าฟันไม่สำเร็จค่ะเพราะว่าเธอกับแม่เนี่ย

พาสามีไปโรงพยาบาลก่อน

หมอบอกแบบนี้แผลถูกฟันมันลึกมากนะ

สามีก็ต้องอยู่โรงพยาบาลอยู่อีกหลายวันเลยแหละ

เดี๋ยวจะต้องมีการรอสอบปากคำสามี

ลองฟังเธอเล่าหน่อยนะคะภรรยาของคนเจ็บค่ะ บ้านมันติดกันนะคะพี่แฟนหนูก็เลยแบบเออตะโกนกับข้ามรั้วไปว่าเมื่อไหร่พวกมึงจะหยุดคุยกันมันก็เลยแบบ ได้ปะทะปากเสียงกันนะคะแฟนหนูก็ขับซาเล้งออกมาจอดปั๊บหนูกำลังจะขึ้นซาเล้งกำลังจะขึ้นมอเตอร์ไซค์อะค่ะ เขาก็วิ่งออกมาจังหวะที่แฟนหนูน่าจะหันมาคุยกับหนูพอดีก็ฟันเข้าตรง
มีดดาบประมาณนี้ค่ะถ่ายทันแค่นั้นค่ะ

มึงอัดเหรอมึงเดี๋ยวมึงเจอมึงข้างนอก

ตำรวจน่าจะลงพื้นที่ไปดูหน่อย

มันก็พากันพูดว่าเออเสียค่าปรับพันสองพัน
มันก็จบแล้วทีนี้ลูกหนูสามสี่คนหลานด้วยแม่อีก

คือตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพอสามีอาการดีขึ้น

แล้วก็เอามาสอบก่อนที่จะแจ้งข้อหา
แต่ว่าฝั่งครอบครัวคุณอภพรบอกว่ากลัวจังเลย
กลัวว่าเพื่อนบ้านบ้านก็อยู่ใกล้กันแบบนี้
ไม่รู้ว่าจะโดนเขาทำร้ายอีกหรือเปล่า
เพราะว่าเขาขู่ไว้ไงว่าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะฆ่ายกครัว
ก็คิดดูเกิดมาหลายวันแล้วตำรวจก็ไม่ทำอะไร
และตัวของครอบครัวผู้เสียหายจะเข้าบ้านได้ยังไงล่ะคุณ
ไม่กล้าเข้าบ้านแล้วเพราะอยู่บ้านติดกันแบบนี้นะฮะ
ก็คิดดูสิคือทะเลาะกันตั้งแต่หกมีนา

แล้วหลังจากนี้จะใช้ชีวิตอยู่ยังไงคะ